การกินเจหรือว่าประเพณีถือศีลกินผักเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันแรกของเทศกาลกินเจในเขตเทศบาลนครยะลากันก่อนนะครับ
คึกคักตั้งแต่เช้าวานนี้นะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาซื้ออาหารเจกันแบบนี้แหละฮะ
เยอะทีเดียวบางส่วนก็นั่งกินที่ร้านนะครับ
แม่ค้าอาหารเจบอกว่าปีนี้เนี่ยราคาพืชผักปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ที่ร้านเนี่ยก็ยังขายอาหารเจในราคาเดิมนะครับ

ซึ่งคาดว่าจะมีคนมาซื้ออาหารเจมากขึ้น
เพราะว่าปีนี้เนี่ยสารเจ้าต่างไม่ได้เปิดโรงเจนะครับ

ส่วนมาตรการป้องกันโรคโควิด๑๙

จะมีฉากกั้นระหว่างลูกค้ากับทางร้าน
อ้าว อันนั้นที่ยะลาที่ภูเก็ตที่เป็นจังหวัดที่เขา กินเจ เออต้น ตำรับเลยเป็นไงบ้าง ต้น ตำรับเลยอะนะ นี่ศาลเจ้าเนี่ย
สารเจ้ารู้ไหมว่าคนภูเก็ตเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อะไรฮะ

คนไปกันเยอะมากเลยนะคะคึกคักคลึกคลื้นค่ะ
ตามสารเจ้าต่างประชาชนมาสักการะบูชา
เทพเทวดาทั้งหลายอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ที่อ้ำเนี่ยหรือว่าที่สารเจ้า
เขาจะมีการปรุงอาหารไว้สามมื้อนะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้นำกลับไปรับประทานที่บ้าน
หรือถ้าเกิดใครที่สะดวกที่สารเจ้าหรือที่อ้ำ

ดิฉันเนี่ยเมื่อก่อนตอนอยู่ภูเก็ตเนี่ย
ทานทุกปีสนุกสนานเหมือนรวมญาติอะคุณนะ

แล้วนั่งพูดคุยกันโอ้โหสนุกสนานค่ะ ครับ
ร้านอาหารต่างที่ภูเก็ตก็มีประชาชน
ทยอยออกไปซื้ออาหารเจนี่เห็นไหม
แม้ว่าฝนจะตกนะคะก็ไม่อาจขวางกั้นได้
อาหารเจเนี่ยปีนี้ก็ยังขายกันเยอะเลยค่ะร้านอาหารยังคงเปิดขายตามปกติส่วนราคาไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะคะ Don't worry เลยเขาบอกว่าราคายังปก

เช้านี้ก็จะมีพิธีแห่พระรอบเมืองของสารเจ้านาคาอีกด้วย
นอกนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะตามสารเจ้าต่าง
ยังมีการเข้มงวดเรื่องของการป้องกันโรคโควิด
สิบเก้า เหมือนเดิมนะคะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคน
ที่จะเข้ามาบริเวณศาลเจ้านี่นะคะโอ้น่าทานมากเลยอะ
อีกหนึ่งจังหวัดที่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันคือนครสวรรค์คุณ นะ ค่ะ
เขาก็จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีแหละครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนพากันไปร่วมเทศกาลกินเจตามสรรเจ้าต่าง
เทศบาลนครสวรรค์เองก็จัดกิจกรรมกินเจฟรี
ชื่องานอิ่มกายอิ่มใจอิ่มบุญครับ
ระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศูนย์การค้านครสวรรค์
ปีนี้คณะกรรมการจัดงานกินเจเขามีแนวคิดเหมือนที่คุณปุ้ยบอก
ปินโตไปให้ส่งถึงบ้านเลย
สั่งไปปุ๊บใส่ปีนโตรถก็ไปส่งที่บ้านที่ร้านว่ากันไป
โดยเฉพาะให้กับผู้สูงวัยที่เขาเดินทางมาไม่สะดวกเนี่ย
ที่ตลาดปากน้ำโพจะได้กินเจกันได้เข้าถึงทุกครอบครัว
แล้วก็ลดความเสี่ยงกับเรื่องของความแออัดที่ไป
ตามโรงเจต่างเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของโควิดกันไป
ไปที่สารเจ้าใต้ฮงกงบุริธิเชียงใหม่
สามัคคีการกุศลเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ
ได้เชิญรูปปั้นเทพเจ้าและเจ้าแม่กวนอิม
ออกจากศาลไปไว้ที่อาคารมงคล
เพื่อเริ่มต้นเทศกาลกินเจอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ครับ
โดยทางมูลนิธิบอกว่าจัดเมนูอาหารคาวหวาน

แต่ละวันก็จะมีจิตอาสากว่าสี่สิบคน
มาช่วยเป็นแม่ครัวแล้วก็คนงาน
เพื่อเตรียมวัตถุดิบวันละกว่าหนึ่งตันนะ

มื้อแรกเนี่ยเป็นเมนูผัดหมี่ซั่วครับ

ในกระทะยักษ์ขนาดสองเมตรครับ
โดยมูลนิธิจะเปิดโรงทานให้กินฟรีตลอดทั้งเก้าวัน

แล้วก็ปีนี้มูลนิธิยังปรับรูปแบบการเปิดโรงทาน
โดยงดใช้ถุงพลาสติกใส่อาหาร
โอ้โหอันนี้ช่วยช่วยโลกด้วยรักโลกด้วย
แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับผู้ที่จะมารับอาหาร
เชียงใหม่นะฮะที่ ศาลเจ้านี้นะครับศาลเจ้าใต้ฮงกงนะครับท่านเอาภาชนะไปเองนะฮะ เอาภาชนะไปเอง ครับ
คือมีจุดตักอาหารพร้อมแม่บ้านคอยบริการให้
ทั้งยังจัดส่งอาหารใส่ปินโต
จ่ายได้ทันทีเลยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
บางคนบอกว่าเอ๊ะกินเจเดี๋ยวจะอ้วนหรือเปล่า

ฝากคุณผู้ชมติดตามอยู่ถ้าเกิดใครทานเจแล้วมีเมนูที่แบบว่ากินแบบแล้วแบบไม่อ้วนอะนะ
ส่งมาแนะนำหน้าจอได้ว่าทานเจอย่างไร

ครับนะครับ นะได้งดทานเนื้อสัตว์ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ